ไปที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะหนุ่มไรเดอร์คนหนึ่งเป็นคนชื่นชอบ
เรื่องปืนเพิ่งซื้อปืนมาได้ไม่กี่เดือนเองค่ะ
ซื้อมาจากเพื่อนที่รู้จักกันครับเขาก็เอาปืนของรักเขาเนาะมานั่งทำความสะอาด
เข้าหน้าเต็มเต็มเสียชีวิตเลยค่ะ ต้องระวังนะคะ
ใครที่ชอบเล่นปืนหนึ่งคุณต้องสู้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
สองคุณต้องเชี่ยวชาญและต้องชำนาญจริงเพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์สูญเสียแบบนี้นะคะ
นี่ยังอยู่ในชุดทำงานอยู่เลยค่ะ
ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสภหาดใหญ่ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกปืนยิงเสียชีวิต
ในห้องพักเขตเทศบาลเมืองคอหงนะคะ
พอมาถึงก็เจอร่างของนายพิสิทธิสิทธิกุลหรือในเจมส์อายุยี่สิบสามปี
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงแบบนี้ค่ะ
ลักษณะบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอเข้าจมูกหนึ่งนัด
ในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใดนะคะ
มีปืนเก้ามอมอถูกใส่กล่องวางไว้ใต้เตียง
มีแฟนสาวที่อยู่ในอาการตกใจแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา

เธอบอกว่าเธอกับเจมส์คนตายเนี่ย
เป็นสามีภรรยากันเป็นแฟนกันนะแต่งงานกันแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นรายเดอร์ทั้งคู่เพียงแต่ว่า
ทำงานให้บริษัทคนละบริษัทคนละเจ้ากัน

ทีนี้ปรากฏว่าเจมส์เนี่ยรับออเดอร์เสร็จก่อน
ยังเหลือติดออเดอร์ลูกค้าอีกเจ้านึง
ก็เลยไลน์มาบอกว่าเออเดี๋ยวกลับห้องก่อนนะ

พอเธอกลับเข้ามาถึงห้องตามมาเนี่ย
สภาพที่เห็นก็คือเจมส์นอนตะแคง
กึ่งนั่งอยู่ข้างเตียงแล้วเลือดท่วมหน้า
มีปืนเก้ามอมอตกอยู่ข้างค่ะ
เธอตกใจเธอก็เลยเอาปืนหยิบใส่กล่อง
แล้วก็เก็บไว้ใต้เตียงแล้วโทรหาเพื่อนสนิทให้มาที่ห้อง

เพื่อนสนิทของเจมส์เล่าบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวจะเอาปืนออกมาขัดทำความสะอาด
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอุบัติเหตุปืนลั่น
เพราะว่าเจมส์เนี่ยเป็นคนร่าเริงขยันทำงาน
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกับใครด้วย
เขามีเรื่องอะไรกับใครไหมอะ
ไม่มีนะครับถ้าที่ผมรู้ไม่มี
คนที่ว่านิสัยดีพี่

แล้วกับเพื่อนก็ไม่มีนะเพราะว่า

มันมีลางอะไรบอกก่อนหน้านั้นไหม

แต่ว่าก่อนก่อนที่ว่าผม
ก่อนที่ผมแฟนเขาก่อนที่แฟนเขาจะโทรมาผมมา

ตำรวจตรวจสอบทั้งที่เกิดเหตุ

ก็คาดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุปืนลั่น
ตอนที่ผู้ตายนำปืนออกมาทำความสะอาด
แต่เดี๋ยวก็จะต้องรอผลเรื่องของการชนะสูตร

เนี่ยค่ะลักษณะก็น่าจะเป็นจังหวะที่ทำความสะอาดปืน
แล้วก็ไม่รู้ว่ารู้หรือไม่รู้แต่อาจจะมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอะนะคะ

ช่วงบ่ายครอบครัวนำร่างของเจมส์ไปประกอบพิธีรดน้ำศพที่สาราวัดน้ำน้อย
ในอำเภอหาดใหญ่นะคะเราได้คุยกับแฟนสาวค่ะเธออายุสิบเก้าปี
บอกว่าแต่งงานอยู่กินกับเจมส์มาเนี่ยสามปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็อยู่บ้านพ่อแม่เจมาแหละแต่ว่าเจมส์ทะเลาะกับพ่อแม่บ่อย
แล้วเจมส์ก็บอกว่าอยากจะออกมาอยู่เองก็เลยออกมาเช่าห้องอยู่ด้วยกัน
ออกมาได้สิบวันเองนะคะปืนเนี่ยเจมส์ก็เพิ่งซื้อมาแค่เดือนเดียว
จากคนรู้จักแปดพันบาท ว่างเมื่อไหร่เธอก็จะเห็น
เอาละเดี๋ยวเจมส์ต้องหยิบปืนมาขัดมาทำความสะอาดแล้วเขารักของเขา
เขาชื่นชอบของเขาเธอบอกว่าเธอเสียใจมากเธอไม่ได้บอกลาเจมส์เลย
อยากที่จะให้อโหสิกรรมให้กันและอยากให้เจมส์เนี่ยไปเกิดในพบภูมิที่ดีชาติหน้า

ส่วนแม่ของเจมส์ก็บอกนะคะว่าแม่ลูกมันก็มีทะเลาะกันตามภาษาแหละ
จริงเจมส์ก็ไม่ได้หนีออกจากบ้านเพราะทะเลาะกับพ่อแม่

ก็อยากให้เขาได้ลองไปใช้ชีวิตดูเหมือนกัน
แม่รู้จักลูกแม่ดีแม่เชื่อว่าเจมส์ไม่คิดฆ่าตัวตายแน่นอน

ก่อนหน้านี้แม่ก็มีรู้สึกตะหิดตะหิดเหมือนกันนะ
เพราะว่าคิ้วขวาแม่เนี่ยกระตุกไม่หยุดมาหลายวันแล้ว
ก็ยังคิดอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวจะให้เจมส์ไปบวชดีกว่า
อย่างน้อยอายุอนามมันก็พอได้ละยี่สิบสามปี
คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก่อน
ก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจ
ขยิบตาฝาอยู่สามสี่วันเพราะว่าถ้าขยิบตาฝามันจะมีเรื่อง
แต่ว่าไม่นึกถึงว่าจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
ก็อยากให้น้องเกมไปสบายไปถูกควบคุมที่ดี
ถ้าไปอยู่ที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์
ถ้าไปอยู่ที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป

บอกว่าก็ขอเอาสิให้กัน

ขอโทษ ค่ะ
เพื่อนที่มาร่วมงานเพื่อนสนิทของเจมส์

เจมส์จะพูดกับเพื่อนเสมอว่าเนี่ยอยากจะมีปืนไว้สักกระบอกนึงอยากจะซื้อเก็บเอาไว้
เพื่อนก็พยายามเตือนแล้วว่าปืนจะมีมันต้องเชี่ยวชาญนะมันต้องมีความรู้ด้วยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันอันตรายมันลั่นโป้งป้างอะไรขึ้นมาก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงอะนะคะ
เบื้องต้นร่างของเจมส์จะมีพิธีชาปนกิจวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ